ข่าวนี้คุณครูนักผจญเพลิงก็คือคนที่ฝึกพวกนักดับเพลิงนี่แหละฮะ
ท่านจะเกษียณแล้วล่ะอายุเกือบหกสิบแล้วเข้าช่วยระงับเหตุไฟไหม้นะครับ
ก็ขึ้นไปบนระเบียงชั้นสองพยายามหาช่องจะฉีดน้ำเข้าไปควบคุมเพลิง
ที่คุณผู้ชมเห็นไปเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับตกลงมาจากหลังคา
ระเบียงหน้าบ้านที่ไฟไหม้ท่ามกลางเสียงร้องตกใจของเพื่อนเพื่อนนะฮะนักดับ
เพลิง จากนั้นเนี่ยก็ชนละมุนกรูก็เข้าไปช่วยทันทีเลย เหตุไฟไหม้นี้เกิด
ขึ้นที่ทาวน์เฮาส์สองชั้นเลขที่ สองสามหกทับเก้าห้า ในหมู่บ้านสัมพันธ์นิเวศซอย
ตะบนบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรีครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การเร่งฉีดน้ำสกัดไฟนะครับโดยไฟเนี่ยลุกไหม้จากชั้นล่างแล้วก็ลามขึ้นชั้นสอง
จะเห็นว่ามีกลุ่มควันนั้นพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยเจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันฉีดน้ำป้องกันไม่ให้ไฟมันลามไปติดบ้านหลังอื่น
เพราะมันเป็นทาวน์เฮาส์มันใช้ฝาบ้านร่วมกันนะครับ
มันลามไปง่ายนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงขึ้นไป บนระเบียงหลังคาบ้าน
สูงกว่าสามเมตรนะครับจะหาช่องทางจะฉีดน้ำดับไฟว่างั้นเถอะ
จู่ระเบียงบ้านเกิดยุบครับเนี่ยฮะแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ตกลงมาจากชั้นเนี่ยครับล่วงไปแล้วพี่ก็ล่วงไปแล้ว
ตกลงมาจากชั้นสองร่างกระแทกพื้นอย่างแรงเลยครับ
เพื่อนเข้าไปประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อต่อมาคือพี่ธนากรสภาชัยท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
เป็นครูฝึกนักดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนี่แหละฮะ
ผมชื่นชมท่านนะครับลูกพี่อะลูกพี่มันต้องนำหน้า
จุดไหนอันตรายจุดไหนลูกพี่นำหน้าขึ้นไป
จนท่านได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะเพราะว่าหลังเนี่ยกระแทกพื้นอย่างแรงครับ
คุณผู้ชมครับ การควบคุมเพลิงในครั้งนี้นะครับ
ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงครับจึงสามารถระงับเหตุไว้ได้
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับสำหรับสาเหตุเนี่ย
แน่นอนครับต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นเขามองกันว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ